นครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะคือเดือดร้อนกันทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวเลยนะคะ
ผู้ชายอายุสิบเก้าปีกาซิเดชค่ะ
ก่อเหตุวิรกรรมเยอะมากอะไรบ้างล่ะคะ
ลักทรัพย์กันโชคทรัพย์ขืนใจอนาจารย์บุกรุกนี่ล่าสุด

สารกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
เข้าไปตอนที่สารกลางปิดแล้ว

ไปรื้อค้นเก๊ะนู่นนี่นั่นนะคะ
คนเข้าของแล้วเนี่ยไปหยิบอะไรของเขาเต็มไปหมดเลยกสิเดช

ไปหาทรัพย์สินมีค่าไปขายแล้วไปซื้อยา
แล้วพอซื้อยาปุ๊บมักจะเพี้ยนอะนะคะ
โชว์อวัยวะเพศบ้างไปขืนใจคนอื่นบ้าง
แล้วเนี่ยค่ะไปฉกทรัพย์สินคนอื่นแบบนี้ค่ะ
อันนี้คลิปแรกนะคะคลิปที่สองจัดมาค่ะ
นี่จะเข้าบ้านของชาวบ้านนี่นี่นี่
จะเข้าบ้านแต่โชคดีมากเลยนะคะประตูล็อกแน่นหนา
ทำให้กาซิเดชเนี่ยปฏิบัติการภารกิจของเขาไม่สำเร็จนะคะ
สุดท้ายต้องถอดใจเดินหนีออกจากตรงนี้ไปนะคะ
กสิเดชคนนี้ก่อเหตุลักษณะนี้บ่อยครั้งมาก
โดยเฉพาะในช่วงเดือนสองเดือนเนี่ย
มีชาวบ้านหลายรายนะคะไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช
อยากให้ติดตามตัวกสิเดชเนี่ย
มาลงโทษมาขังคุกมาอะไรก็ได้นี่
จับได้แล้วจับได้แล้วค่ะคุณผู้ชม
จับได้แล้วล่าสุดค่ะตำรวจเข้าล้อมจับตัวได้
ขายชานมไข่มุกริมถนนพัฒนาการ
คูขวางตำบลคลังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ

ตรวจปัสสาวะสีอะไรสีม่วงค่ะไม่รอดนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุกรุกเคหาสถาน
ลักทรัพย์อนาจารย์ขืนใจผู้อื่น

โดนความผิดตามพรบยาเสพติดไปด้วย

ตำรวจมีการแจ้งให้ผู้เสียหายมาดูตัว
แล้วก็คือถ้าเกิดว่าไปตามทรัพย์สินของกลางมาได้
ก็จะได้จ่ายคืนได้ทุกคนนะคะกาซิเดชโดนรวบตัวแล้ว

ในพื้นที่ราชการไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเหรอ?
นี่ค่ะคำถามนะคะ